เราไปตามความคืบหน้าอาการของคุณตาจรูนนะครับ
คุณตาที่ขี่ซาเล้งเก็บของเก่าวัยแปดสิบสองปี
แล้วก็ไปโดนในจอร์ดนะฮะที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็ถือมือถืออะไรไปด้วยไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ยนะฮะ
เฉียวชนซาเล้งคุณตาแล้วล้มมาเตะคุณตา
สลบอยู่ข้างทางนะครับ

เราเดินทางไปที่บ้านของคุณตาจรูนนะครับ
นายจรูนมีพันธ์ ชายขี่ซาเล้งเนี่ยฮะที่ถูกทำร้ายแบบนี้นะครับ
คนทำร้ายคือนายนาราธรโสติยังหรือว่านายจอร์ดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ
คุณตาตอนนี้กลับมาพักอาการบาดเจ็บนะฮะ
พักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วนะครับซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบแปดนะฮะ
โลกโซเชียลวันนี้ก็ได้แชร์ภาพคุณตากันเยอะแยะเลยนะครับ
แล้วอาการของคุณตาตอนนี้ก็คือซุดลงด้วยนะครับ
ที่ลูกบอกนะครับร่างกายซีกซ้ายไม่ตอบสนองการเคลื่อนไหว
ชีพจรก็เต้นไม่ปกตินะครับ
เมื่อไปถึงก็พบว่าที่บ้านของคุณตาเนี่ยเป็นบ้านพักชั้นเดียวนะฮะ
แล้วก็แบ่งเช่ากันหลายห้องมีรถซาเล้งจอดอยู่
มีของเก่าที่คุณตาจรูนเก็บมายังอยู่ในสภาพเดิม
เพราะว่าวันนั้นเกิดเหตุขึ้นก่อนนะครับก็เลยถูกทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ
ห้องเช่าของคุณตาก็ต้องเดินเข้าไปในซอกนะครับ
เข้าไปในห้องก็พบว่าค่อนข้างคับแคบเข้าของเครื่องใช้เต็มห้องไปหมดนะครับ
คุณตานอนอยู่ใกล้กับประตูทางเข้ามีลูกชายกับภรรยาที่คอยบีบนวด
เช็ดตัวทาแป้งดูแลให้นะครับคุณตาจรูนนี่อาการนี้เสื่องซึม
สีหน้าดูอิดโรยมากนี่ครับท่านผู้ชมครับ อายุ แปดสิบสอง แล้วเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปนะครับ
ลูกชายบอกว่าตอนนี้พ่อก็ทำได้เพียงแค่นอนอยู่กับที่เพราะว่าร่างกายซีกซ้ายไม่ตอบสนอง
ก็จะร้องบ่นว่าเจ็บปวดตามร่างกายครอบครัวก็ทำได้แค่ช่วยบีบนวดทำกายภาพ
ตอนนี้สงสารพ่อมากไม่เคยเห็นพ่อในสภาพแบบนี้เลยปกติพ่อแข็งแรงมาก
ออกไปขี่ซาเล้งทำงานแบบนี้ทุกวันนะฮะกลับมาถึงบ้านก็เปิดโทรทัศน์ดูทำอะไรเองได้ทุกอย่าง
เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปทำให้พ่อกลายเป็นคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไปเลย
แต่ว่าลูกชายของคุณตาบอกว่า ก็ไม่รู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดในจอร์จนะเพราะเชื่อว่าน่าจะสำนึกผิดจริง
โดยมองว่าเรื่องนี้ทั้งคู่อาจจะสร้างเวรสร้างกรรมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วตอนนี้ก็หวังแค่ว่าให้พ่อกลับมาหายเป็นปกติเหมือนเดิม
หรืออย่างน้อยให้กลับมาลุกนั่งได้ก็พอแต่ว่าเขาก็ยังมองในมุมบวกนะคุณเขียนมาสอน
ลูกชายบอกว่าคืออย่างน้อยก็เหตุการณ์นี้อาจจะทำให้พ่อมีอายุยืนไปอีกสักสิบปีก็ได้
เพราะเท่ากับว่าช่วงนี้คือคุณพ่อก็ไม่ต้องไปขี่ซาเล้งแล้วไม่ต้องไปทำงานหนักล่ะ
พี่ถ้ามัน ผมคิดว่าแกไม่ไม่น็อกไม่น็อกตายไปก็ถือว่าบุญแกเขายังมีนะ
ผมว่ามันสลิงมันก็พอสูงเนอะมันตกไปป๊อกหัวฟาดพื้นตายใช่ไหมพี่
มันก็ ก็ตายใช่ไหมอันนี้แกแบบ ผมบอกแกก็ไม่ได้ทำบาปทำกรรมกับใคร
บุญแกก็ยังยังพอมีอยู่ในตัวนะผมก็เลิกแบบนี้ดีกว่าพี่เพราะ

รู้ว่าแกยังมีเสียงอะเนอะแล้วก็ยังเห็นแกอยู่
แต่ถ้ามุติแกตายไปก็ยังเห็นเต็มที่ก็แค่สามวันห้าวันใช่ไหมพี่ก็ไม่เห็นแล้ว
ถ้าอย่างนี้ก็เห็นแกทุกวันนะ
แต่ก็ต้องทำใจด้วยใช่ไหม

เพราะส่วนมากแม่กับน้องก็จะดู

ลูกชายของคุณตาบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
มาที่บ้านมาเยี่ยมคุณตาไม่กี่ครั้งนะ

เมื่อตอนที่คุณตาจะออกจากโรงพยาบาลก็รับปากว่า
เดี๋ยวจะมารับกลับมาอยู่ที่บ้านกลับมาที่ห้อง

ที่พูดว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือเยียวยา

โดยผ่อนให้เดือนละ สามพัน บาท
ไม่ได้มาติดต่อไม่ได้มาผ่อนอะไรเลยนะครับ

ลูกชายคุณตาบอกว่าอยากให้ทำ
อย่างที่พูดไว้สักทีไม่ใช่ศักดิ์เพียงแค่

บอกว่าจะผ่อนให้เดือนละสามพันเนี่ยในจำนวนยอดเงินทั้งหมดแปดหมื่นเนี่ย
พี่คิดว่ามันเหมาะสมไหม ไม่คุ้มหรอกค่ะ มันไม่คุ้มหรอกพี่ก็ผมก็พูดบอกผมไม่คุ้ม
แต่ถ้าเราอยู่ที่นู่นเราก็ขอให้มันตรงอะพี่แค่ยี่สิบเจ็ดงวดอะ
ให้มันตรงๆใช่ไหม และหลุดจากนั้นมาเดี๋ยวก็ผมก็ทั้งครอบครัวก็ช่วยกันหากินเองใช่ไหม
น้องก็อาจจะไปขายของนะแม่ก็อาจจะไปขายของอะไรอย่างนี้
มันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่ที่นู่นอะนะแต่ขอให้มันตรงตรงเหมือนแบบ
ให้มันพูดแบบตรงไม่ใช่มั่วพูดพูดอะ
มันก็ไม่มาสิบโมงสิบเอ็ดโมงผมต้องตีจากบ้านหมี่มารับเที่ยงอะ
ผมก็ไม่ใจเกลียดผมว่าเด็กมัน แล้วแม่เขาก็ไม่มาเลยนะแม่เขาก็มานะ ลอกแรกอะเด็กมันไม่ค่อยเหมือนผู้ใหญ่เท่าไหร่นะพี่นะ
วันที่สี่เมษายนนี้นะครับแพทย์โรงพยาบาลรัชวิถีนัดคุณตาให้ไปตรวจเช็คร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ครอบครัวบอกว่าพอตรวจเช็คร่างกายสี่เมษายนนี้แล้วจะพาไปอยู่บ้านที่ลบบุรีเลยนะ
ก็ดีกว่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับมันแออัดนะครับ
ส่วนยอดเงินบริจาคต่างที่ประชาชนบริจาคมาช่วยเหลือคุณตาจรูน
ลูกชายบอกว่าตอนนี้ก็เข้ามาพอสมควรเลยนะฮะเข้ามาแปดแสนกว่าบาทแล้ว นะครับ อืม ค่ะ
ทางคดีความทางสอนอห้วยขวางยังไม่ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสกับนายจอร์ด
เพราะว่าตอนนี้กำลังรอผลการตรวจร่างกาย

ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณตานะคะ